คำสั่งโยกย้ายข้าราชการตำรวจระดับสารวัตรไปจนถึงรองผู้บังคับการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีประเด็นให้ฮือฮาค่ะคุณผู้ชม

ชาวบ้านในพื้นที่ขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาบอกอ้าว
จะเอาตำรวจที่เสียชีวิตแล้วมาเป็นผู้กำกับในพื้นที่ได้ยังไง

คือมีคำสั่งแบบนี้คุณผู้ชมให้ย้ายอดีตผู้กำกับท่านหนึ่ง
ซึ่งท่านเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ย้ายให้ไปเป็นผู้กำกับสพขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
คนในพื้นที่ก็เลยตกใจอ้าวท่านเสียไปแล้ว

แล้วจะย้ายมาให้เป็นผู้กำกับในพื้นที่

ระบุให้พันตำรวจเอกสมเกียรติยุวดี
ผู้กำกับการสพไม้เรียงอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชไปเป็นผู้กำกับการสภ.ขนอมของจังหวัดเดียวกันนี่แหละค่ะ ซึ่งคำสั่งนี้ฮือฮาสิคะคุณผู้ชม ฮือฮาทั้งในวงการตำรวจ

จังหวัดนครศรีธรรมราช เนื่องจากพันตำรวจเอกสมเกียรติท่านนี้

แต่กลับมีรายชื่ออยู่ในโผโยกย้ายในครั้งนี้ด้วยได้ยังไง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยตรวจสอบไปยังสพขนอม
พบว่าผู้กำกับการสพขนอมคนเก่า
คือพันตำรวจเอกสุกเกษมนครวิไลคือท่านนี้ก็มีคำสั่งย้าย
ให้ไปเป็นผู้กำกับการสภ.กำมะลาจังหวัดภูเก็ตหลายวันแล้วค่ะ
ปัจจุบันก็คือท่านก็ไปดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสพ.
สภที่จังหวัดภูเก็ตก็คือสภกรรมลา
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยสพขนอมตำแหน่งผู้กำกับการยังว่างอยู่
ก็มีพันธุ์ตำรวจเอกชาวสินบุญประดิษฐ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช
รักษาการแทนชั่วคราวไปก่อน
จนมีคำสั่งที่ฮือฮานี้ออกมา
ในขณะที่สพไม้เรียงพันตำรวจเอกมนัส
อินทรสุวรรณอดีตผู้กำกับสพไม้เรียงคนเก่าเขาลาออกไป
ก็เลยมีคำสั่งให้พันธุ์ตำรวจเอกชาญยุทธเรืองดิต
ไปเป็นผู้กำกับการสพไม้เรียงแทน
ทำให้ประชาชนตำรวจสพไม้เรียงเขาก็งง
กับคำสั่งที่ออกมาว่าออกมาได้ยังไง
ย้ายสลับกันแต่ว่าคนที่จะย้ายมาสลับที่
ที่ฉวางเนี่ยที่ขนอมเนี่ยเขาก็บอกว่า
อ้าวก็เสียชีวิตไปแล้วอาจจะมีความผิดพลาด
น่าจะมีความคลาดเคลื่อน โยกย้ายตรงนี้
เดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมให้ว่าจะยังไงนะคะ